ซึ่งช่วงนี้นะคะเรากลับไปติดตามอีกครั้งนะคะสำหรับบรรยากาศนั้นนะคะ
ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดค่ะที่อีกหนึ่งจุดคัดกรองสำคัญก็คือ
วงเวียนรักษาดินแดนนะคะติดตามบรรยากาศจากคุณรัชนีคำนึงควร
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามาค่ะ เชิญค่ะ
แม้ว่าสายฝนจะโปรยปลายมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนะคะจนกระทั่งตอนนี้
แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อประสบกรณิกรที่มีหัวใจแห่งความจงรักภักดี
ทุกคนมุ่งหน้ามายังพระบรมมหาราชวังเพื่อเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรกันอย่างเนืองแน่น
เนื่องจากวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่สำนักพระราชวังจะเปิดให้
ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งจุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้คือจุดคัดกรองบริเวณแยกวงเวียนดินแดนนะคะ
ซึ่งบรรยากาศขณะนี้มีประชาชนรอต่อคิวสะสมเป็นจำนวนมาก
จนขณะนี้ท้ายแถวสะสมบริเวณคลองมอนแล้วค่ะ การต่อคิวของประชาชนในการเข้ากราบ
พระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าบริเวณแยกวงเวียนรอดอในช่วงเช้ามืด
มีความสับสนเล็กน้อยนะคะเนื่องจากจำนวนแถวที่ทางเจ้าหน้าที่จิตอาสา
ได้จัดไว้ซึ่งขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ได้ทำการแบ่งแถวทั้งหมด
ออกเป็น สิบสอง แถว และเริ่มระบายแถวที่หนึ่ง

จนตอนนี้เข้าสู่การปล่อยแถวที่สี่

ก่อนที่จะเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง

ชาวอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีวัย ห้าสิบสี่ ปี
เผยความมุ่งมั่นตั้งใจในการเดินทาง
กราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าในวันสุดท้าย
ซึ่งนับว่าเป็นครั้งที่ สามสิบ ของเธอ

เทียบไม่ได้กับพระมหากรุณาธิคุณ

ที่ทรงทำเพื่อประสบกนิกรชาวไทยมาโดยตลอด
มาถึงนี่ก็ประมาณสี่โมง

ขณะที่ครอบครัวนิวัฒนกาญจนา

เดินทางมาพร้อมกันทั้งครอบครัว
เผยว่ามารอตั้งแต่สามทุ่มของคืนที่ผ่านมา
เลือกมาต่อคิวบริเวณฝั่งวงเวียนรอดอ
แม้จนถึงขณะนี้แถวจะขยับเพียงเล็กน้อย

พระบรมมหาราชวังในช่วงวันสุดท้ายนี้

ก็ยืนยันว่าจะเข้าไปกราบถวายบังคม
พระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าให้ได้
มานานแล้วครับตั้งใจว่ายังไงต้องมาให้ได้แต่ว่าลูกนี่เรียนพิเศษตลอดเจ็ดวันก็ไม่ไหวครับนี่เขาร้องกลับบ้านตลอดตั้งแต่
คืนแล้วครับ แต่ก็บอกเขาว่าครั้งหนึ่งในชีวิตครับ เราสามารถเล่าให้ลูก
หลานเราเองฟังได้ด้วย ก็ไม่อยากให้พลาดโอกาสอย่างนี้ครับ

หลวงรัชกาลที่เก้าวันสุดท้ายนี้

ก็ยังคงมุ่งมั่นทำหน้าที่อำนวยความสะดวก
กับพี่น้องประชาชนตลอดทั้งคืน
จนถึงเช้านี้ด้วยความไม่ย่อท้อเช่นกันค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่นั้นนะคะได้ฝากประชาสัมพันธ์
ถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่ตั้งใจจะเดินทางมาในวันนี้
ให้เตรียมสภาพร่างกายให้พร้อม
ใครที่มียาประจำตัวให้พกติดตัวมาด้วย
รวมถึงให้พกอุปกรณ์กันฝนมาด้วยนะคะ
เพราะว่าคาดว่าวันนี้จะมีฝนตกตลอดทั้งวันค่ะ
รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากบริเวณแยกวงเวียนดินแดงค่ะ